ส่วนท่านนี้จะยังไงต่อดีคะทนายอนัญชัยชัยเดช
ชนิดเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวหรือไม่
ก็เมื่อวานนี้ทนายอนัญชัยก็บอกว่าขึ้นอยู่กับรองโจ๊กนี่แหละ
ว่าจะให้ทำหน้าที่ทนายต่อหรือเปล่า
แต่วันนี้เนี่ยถ้าไปถามทางรองโจ๊กเนี่ยนะคะ
พูดถึงกรณีของทนายอนัญชัยที่บอกว่าเตรียมจะเปิดเผยข้อมูล
โดยอ้างว่ามีข้อมูลที่จะมีผลกระทบกับตำรวจ
ชนิดเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเนี่ย
โจ๊กบอกไม่รู้รายละเอียดเลย
ยังไงคะเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเซ็นแต่งตั้งทนาย อนันต์ชัยให้เป็นทนายความของตนเองมาก่อนด้วย ส่วนคดีเว็บพนันหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งแปด อืม อืม
ก็ต้องไปชี้แจงเองยืนยันว่าตอนนี้ตนเองยังไม่ได้มีการถูกดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น
ทีนี้พอผู้สื่อข่าวถามว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีในความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนั้น
ก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ผมไม่มีคดีอะไรให้ก็เป็นเรื่องของลูกน้องไป นะครับแล้วก็วันนี้ ผมเนี่ยไม่คืออย่างนี้ผมไม่ได้มีคดีอะไรแล้วนะผมผมไม่มีคดีอะไรก็เป็นเรื่องของลูกน้องแปดคนนะส่วนลูกน้องแปดคนเขาจะไปเขาก็ต้องไป
ต่อสู้คดีเอานะครับนะแค่นั้นเอง อ่านี่แหละค่ะก็เป็นท่าทีของรองโจ๊กในวันนี้นะคะซึ่งก็บอกว่าไม่ได้แต่งตั้งอะ แต่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวรอให้รองโจ๊กเหมือนกับว่าถอดถอนก่อน ถ้าถอดถอนก็จะไม่พูดอ่าแล้วตกลงยังไงก็ไม่ทราบนะคะครับ อืม ครับนะครับ